เกมต่อชีวิตเคยให้โอกาสกับหลายครอบครัว
วันนี้เราจะให้โอกาสกับครอบครัวที่ใหญ่ขึ้น
ครอบครัวที่มีพ่อแม่คือครูลูกคือนักเรียน
เขาจะมาจับมือกันต่อสู้เพื่อโรงเรียนที่รักของพวกเขา
ชนะ
ของรางวัลจึงเป็นของจำเป็นจากความต้องการของนักเรียนและครู
แคมเปญพิเศษเกมต่อชีวิตโรงเรียนของหนู
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤตเกมต่อชีวิต
เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับเกมต่อชีวิตแคมเปญพิเศษโรงเรียนของหนู

จะเป็นเทปที่นักเรียนและคุณครู
จะมาร่วมแรงร่วมใจกันต่อสู้เพื่อวิกฤตของพวกเขา
โรงเรียนที่มาขอใช้โอกาสในวันนี้ครับ
เดินทางฝ่าวิกฤตน้ำท่วม
มาจากจังหวัดอุบลราชธานี
เพื่อมาขอแก้วิกฤตที่โรงเรียนเผชิญมานาน
เราไปชมเรื่องราวนี้พร้อมกันครับ
เด็กทุกคนในโรงเรียนเป็นลูกเรา

ปฐมเนี่ยกินข้าว ก็ก็กินปกติเขาก็มีความสุข
แต่มัธยมต้องไปแอบกินอยู่อยู่หลังซ่วม
ก็
โรงเรียนของเรานะคะเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษานะคะ
เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง
จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม
ปัจจุบันเรามีนักเรียนอยู่ สองร้อยยี่สิบสาม คน
ผมชื่อเด็กชายธนากรนนทวงศาครับ

สุพิศราช่วยญาติ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่

จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก
แต่ว่าด้วยความที่เราเป็นโรงเรียนขยายโอกาส
เราก็เลยพยายามที่จะหาอาหารกลางวัน

มาให้เด็กมัธยมได้รับประทานด้วย

ผู้ปกครองก็จะทำข้าวป่าข้าวเปลือกให้เรา

เรายังกลัวอยู่ว่ามันเป็นการขอ

เสียงสะท้อนของผู้ปกครองกลับมาเขาดีใจ

พอเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นเด็กมาเดินในหมู่บ้านเลย
เมื่อก่อนเราจำกัดเด็กไม่ได้ว่าต้องอยู่ในโรงเรียน
เพราะว่าเขาต้องออกไปกินข้าว

แต่เดี๋ยวนี้ถ้าเด็กออกไปคือรู้เลยว่า

ทีนี้มันก็เลยเป็นประเด็นของปัญหาก็คือ
สถานที่รับประทานอาหารของเราก็เลย

มันเป็นขยายโอกาสแล้วเดี๋ยวนี้

ประถมถ้ามัธยมไปนั่งด้วยก็จะไม่มีที่สำหรับประถมเลยค่ะ ที่นั่ง
ก็บ่พอครับ พอให้ข่อยแหน่เด้อข่อยสิไปซื้อน้ำ ฝากถาด เออ
อาหารไว้กับหมู่ครับ ให้หมู่เบิ่งให้ครับ ตอนที่ไปซื้อน้ำครับ ห่วยกูเสียข่อยกูเสียจะกินข่อยอยู่บ่ หึข่อยบ่ได้กิน ห่วยบ่แม่นหมาคาบ
ไปกินแล้วบ่ โอ้ยคือบ่ฟอยคอยแน่
กลับมาหมู่บอกว่าหมามันกินแล้ว

ผมหิวข้าวแล้วผมไปนั่งใต้ต้นไม้
แล้วเด็กเขาไม่เห็นผมก็ไม่เห็น
เขาเตะบอลโดนถาดข้าวผมกระเด็นใส่หน้าผมครับ
ถามว่าไม่เพียงพอระดับไหนก็คือมัธยมไม่มีที่นั่ง
ปกติแล้วเขาก็จะช่วงทานอาหารเด็กประถมนั่งก่อนเต็ม
มัธยมก็จะหาที่นั่งรับประทานตามแต่เขาจะไป
ก็บางทีเขาก็ไปอยู่แถวหน้าอาคารบ้างในห้องเรียนบ้าง
หรือบางทีก็ไปรับประทานอยู่แถวหลังห้องน้ำ
มันกระทบจิตใจคนที่เป็นครูนะคะ
เรารู้สึกว่าถ้าเป็นลูกเราล่ะ ลูกไปแอบกินข้าวอยู่หลังซ่วมมัน

เขาก็จะไปนั่งตามที่เขาชอบใจนะคะ
บ่กล้ามานั่งซดกินคือน้องเด้เขาก็จะไปแอบนั่ง
คุณครูก็จะไปแอบดูอุ้ยลูกเขาไปกินข้าวไซนอ
ที่นั่งของเราที่มีอยู่ปัจจุบันเนี่ยเราใช้ไม้ที่เป็นไม้ล้ม
ที่หาได้ในในบริเวณโรงเรียนเนี่ย
แล้วก็ขอให้ช่างในหมู่บ้านช่วยทำให้
แล้วก็หลังมาก็มีเพิ่มวัสดุ
ค่ะโต๊ะนักเรียนเก่าที่เป็นโครงเหล็กมาทำขา
แล้วก็เอาไม้มาเป็นตัวรองพื้นปู
เพื่อที่จะเพิ่มปริมาณโต๊ะให้เด็กได้นั่งทานข้าว
แต่ก็ยังมีปัญหาอยู่ก็คือมันมีแต่โต๊ะ

ตรงนี้ก็พยายามหาให้เด็กอยู่เหมือนกัน
แต่ก็ยังแก้ปัญหาไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ก็มีเด็กยังไปนั่งอยู่ตามต้นไม้อยู่เหมือนเดิมนะคะ
ก่อนที่อาจารย์แม่จะเกษียณอายุราชการเนี่ย
อยากเห็นนักเรียน ได้มีสถานที่
รับประทานอาหารที่ถูกสุขลักษณะ

อยากให้เด็กมานั่งทานร่วมกัน
คือในส่วนของภาชนะที่ใช้นะคะ

อย่างที่บอกได้รับงบประมาณส่วนนั้น
เราก็จะยังขาดในส่วนของมัธยม
ที่ผ่านมาเราก็ไปขอรับบริจาคนะคะ
แล้วเขาไม่ได้ใช้แล้วก็ไปเอาถาดเก่าเขามาใช้
ซึ่งสภาพก็ไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่
ก็บุบบูบ้างนะคะ
แต่ว่าเด็กมัธยมก็พอใช้ได้

แต่บางทีไม่พอเราก็ใช้จาน

บางทีมันก็ทำให้ความรู้สึกเด็ก

เราก็เลยอยากหาตรงนี้เพิ่มเติมให้เขาด้วย
อีกอันนึงก็คือในส่วนของหม้อหุงข้าว
เมื่อก่อนเนี่ยก็คือไม่มี

เพราะเด็กเราเราหุงให้กินทั้งโรงเรียนสองร้อยกว่าคน
เวลาหุงทีนึงมันก็ ใช้เวลานานเนอะ
ถ้ามีหม้อเดียวกว่าจะวนกลับมาหุงอีก

ถ้าได้มาเพิ่มก็จะเป็นเรื่องที่ดี

มัธยมก็เลยไปนั่งตรงแถวบ่อน้ำอะครับ
ผมก็เลยแบบคิดว่า

ประธานนักเรียนนะคะ ก็อยากจะให้มีโต๊ะเก้าอี้ให้พี่มัธยมได้นั่ง
คันได้โต๊ะมาใหม่ครับสิดูแลรักษาดีๆ เช็ดถูทุกมื้อ
ถ้าได้พี่มัธยมมานั่งด้วยครับ รู้สึกดีมากเลยครับ
ถ้าเราได้หม้อหุงข้าวมาใหม่นะคะหนูจะดีใจมากเลยค่ะ
เพราะมันจะไม่ได้เสียเวลาแม่ครัวไปหุงข้าวให้ใหม่ค่ะ
อยากได้ถาดหลุมเพิ่มให้พี่มัธยมค่ะ เพราะว่าจะได้เอาไปใส่แยกกับข้าวค่ะ
เพราะว่าถ้าใส่รวมกันมันไม่น่าทานค่ะ

ผมจะเทให้เต็มที่เพื่อโรงเรียนเฮาครับ
สำหรับโอกาสครั้งนี้นะครับผมจะทำให้ดีที่สุด
เมื่อมีโอกาสแล้วนะคะ หนูก็จะทำให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุดค่ะ เพื่อโรงเรียนของเราค่ะ
คุณผู้ชมครับอาหารเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับเด็กๆทุกวัยนะครับ
แต่สถานที่สำหรับรับประทานอาหารก็มีความสำคัญไม่แพ้กัน
เราไปพูดคุยกับคุณครูและนักเรียนจากโรงเรียนบ้านบ่อ
หินจังหวัดอุบลราชธานีอยู่ที่นี่แล้วครับ
ครูสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีลูกสวัสดีนะสวัสดีค่ะ
ครูป๋องครูป๋องไปยืนตรงนั้นนึกว่านักเรียนอีกคนนึงเลย
ปัญหาของทางโรงเรียนเราที่ได้เจอคืออะไรฮะครู
ค่ะก็ ปัจจุบันเนี่ยด้วยความที่เราพยายามหาอาหารให้เด็กมัธยมมาทานด้วยคือปกติแล้วเนี่ย ของรัฐบาลเขาจะสนับสนุนอาหารให้สำหรับเด็กอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก นะคะ ครับ
ทีนี้โรงเรียนเราจัดเพิ่มให้มัธยมด้วย ซึ่งตรงนี้ไม่มีงบประมาณสนับสนุน เราก็เลยต้องหาเงินมาสนับสนุนตรงนี้ด้วย แล้วก็หาวัตถุดิบมาสนับสนุนเพื่อให้เด็กมีข้าวกิน
ทีนี้พอเราหาข้าวให้เด็กมัธยมกินปั๊บมันก็เพิ่มปัญหาในจุดที่ว่าโรงอาหารที่เรามีอยู่เดิมเนี่ยมันเพียงพอกับเด็กประถม แต่เด็กมัธยมเราจะไม่มีที่นั่งให้เด็ก นะคะที่เป็นปัญหาหลักๆของโรงเรียนเลยก็คือที่นั่ง
เพราะว่าเวลาพักกลางวันต้องมากินพร้อมกันหมด แล้วทางโรงเรียนได้แก้ปัญหายังไงฮะ ใช่ค่ะ เราพยายามทำที่นั่งเพิ่มแต่ว่ามันก็ได้ไม่ครบร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะมันก็ยังยังขาดอยู่เพราะเด็กเราค่อนข้างเยอะ
หนูเคยเห็นเพื่อนไปนั่งกินตามสถานที่ต่างมีตรงไหนบ้างลูกที่เพื่อนไปนั่งกินข้าวไม่ใช่โรงอาหาร
มีใต้ต้นไม้ค่ะ แล้วก็หลังห้องน้ำก็มีอะค่ะ ในห้องเรียนพวกริมสนามฟุตบอลก็ไปมีนั่งทานด้วยค่ะ
ใครอะลูกที่ที่บอกว่าไปกินข้าวบนห้องเรียนเนยก็เคย ค่ะปัจจุบันยังกินไหม
ค่ะ กินอยู่บนห้องเรียนเลยค่ะบนโต๊ะ
แล้วบอกว่าปัญหาที่หนูเจอคืออะไรนะลูก

แล้วยังไงก็คือตอนเห็นบอกว่าเรียนก็ไม่เป็นไม่มีสมาธิเลยเหรอลูก

ทำไมอีแมลงวันตัวไหนมันมาตอมหนูลูก
มันชื่ออะไรลูกอีแมลงวันตัวนั้น
มันช่างลาวีหนูซะเหลือเกินทำให้เราไม่มีสมาธิในการเล่าเรียนใช่ไหม

แล้วเรารู้สึกยังไงลูกเวลาที่เราไปแล้วเราไม่มีที่นั่งกินอย่างนี้รู้สึกยังไง
รู้สึกเสียใจครับ

ข้างสนามฟุตบอลครับ
แล้วไปกินข้างสนามฟุตบอลเคยเจอเหตุการณ์อะไรไหมลูก
ฝากอาหารไว้กับเพื่อนครับ เพื่อที่จะไปซื้อน้ำครับ

สุนัขมันกินครับ กินอาหารหมด

แล้วทำไงแล้วข้าวกลางวันเราทำไงวันนั้นเราเอาข้าวที่ไหนกินอะ
ก็ไปล้างแล้วก็มาตักเอาใหม่ครับ

หนูก็เจอประสบปัญหาเหมือนกัน

มันเกิดอะไรขึ้นไหนเล่าให้พวกเราฟังสิ
ไปกินที่ใต้ต้นไม้ครับผม
แล้วก็เพื่อนเขาเตะฟุตบอลผมก็ไม่รู้เขาก็ไม่รู้ครับ

ถาดก็หกเต็มตัวผมครับ
ใครเคยทานอาหารกลางวันหลังห้องน้ำมั่ง

คิวทำไมต้องไปนั่งกินหลังซ่วมมาลูก

แหมพูดซะหิวแทนเลย
แล้วถามจริงกลิ่นเกินมันไม่รบกวนเหรอ?

ถ้าเรากินมุมอื่นเราเคยมาแล้ว

ลูกบอลกระเด็นมาถูกเราบ้างนู่นนี่นั่น

กลิ่นแปลกปลอมอะไรโชยมาบ้าง

จากปัญหาเรื่องสถานที่

ปัญหาที่เจอเลยก็คือเรื่องของ

ปกติเราจะซื้อทยอยซื้อให้เด็กปฐม

ใช้มามานานนะคะ สี่ห้า ปี
บางบางอันบางรุ่นก็เป็นสิบปีก็มีนะคะ
ทีนี้พอใช้มานานมันก็บุกก็เบี้ยว
เวลาเอาอาหารใส่มันก็ไปรวมกัน

พอหาใหม่เสร็จก็ปัจจุบันนี้

แต่พี่มัธยมด้วยความที่เพิ่งมา

เราก็ให้ใช้ถาดเดิมของน้องไปก่อน
ซึ่งสภาพก็จะไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว

จะมีน้ำซุปมีน้ำจิ้ม มีข้าวใช่ไหมคะ ครับ

เคยไหมเคยกินอาหารรวมกันแบบนั้นไหม

จิ้มกับน้ำซุปมารวมกันครับ

ชอบไอ้อ้นมันน่ารักดี

ซึ่งจริงแล้วเราก็อยากจะได้แยกกันไว้ก่อนเนอ

เดี๋ยวเรากินของเราเองได้อะไรอย่างนี้
แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่มีปัญหาเลย
นั่นก็คือเรื่องของหม้อข้าว

พอข้าวไม่พอปั๊บแม่ที่โรงเรียนจะให้แม่ครัวหุงเพิ่มให้

ในฐานะที่เราเป็นประธานนักเรียนนะลูก
รู้สึกยังไงกับเพื่อนที่ต้องไปแบบ
ไม่ได้ไม่ได้มานั่งโต๊ะอาหารกิน
เหมือนที่สมควรที่จะต้องได้กินอาหารตรงนั้น

น้อยใจเสียใจแทนเพื่อนด้วยค่ะ

ก็เพื่อน้องต้องสละเพื่อน้อง
ถ้าน้องไม่มีที่นั่งก็จะวุ่นวายอีกค่ะ

ใบตองบ้างดีกว่าใบตองลูก
จริงเราได้กินบนโต๊ะบนโรงอาหารใช่ไหม

รู้สึกสงสารพี่เขาค่ะ
มันส่งผลกระทบด้านจิตใจของเด็กไหม
จากที่ครูสังเกตเห็นอะไรอย่างนี้ครับ
คือถ้าถ้าเด็กเขาก็คงมีน้อยใจนะคะ
ว่าเราดูแลเขาไม่เท่ากัน
มันมันกระทบจิตใจคนเป็นครูนะคะ
ก็คือว่าเราเห็นว่าเด็ก

แล้วรับยังไงอยู่บ้านเข้ามาแค่ไหน
มาโรงเรียนเราอยากให้เขาได้รับแค่ไหน
มัน ก็อยากอยากให้ดีที่สุดสำหรับเด็ก
แต่ว่าบางทีก็ทำไม่ได้
แล้วโรงเรียนเราที่ต้องการมากที่สุดเลยคืออะไรครับ
ถ้าได้ทุนไปต่อลมหายใจในวันนี้

ที่นั่งเราต้องการอยู่สามสิบชุดค่ะ
เพื่อให้พอกับจำนวนเด็กมัธยม เก้าสิบสี่ คน

แล้วก็หม้อหงข้าวสองใบ
แล้วก็ถาดหลุมหนึ่งร้อยใบ
ผมหวังว่าวันนี้คงจะมีข่าวดีสำหรับโรงเรียนของเรา
คุณผู้ชมครับเมื่อมีโต๊ะเก้าอี้
สำหรับทานข้าวที่เป็นสัดส่วน
มีถาดหลุมดีที่สามารถใส่อาหารได้ไม่ปะปนกัน
จากเด็กจะมีความสุขกับการรับประทานอาหารแล้วเนี่ยนะครับ
ยังส่งผลด้านจิตใจที่ดีต่อเด็กอีกด้วย
ช่วงหน้าครับเรามาเป็นกำลังใจและร่วมรุ้นให้กับคุณครูและนักเรียนจากโรงเรียนบ้านบ่อหิน

ให้สามารถพิชิตโจทย์คำถามสี่ข้อในเกมต่อชีวิตโรงเรียนของหนูสักครู่เดียวครับ
ดอกปิงปองข้ามสิ่งกีดขวางให้ลงโถแก้วจำนวนห้าลูก
และเตะตะกร่อให้ลงตะกร้าจำนวนหนึ่งลูก
ภายในเวลา สามนาทีครับ

ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ

โรงเรียนของหนู